สุภาพสตรีนะคะทำงานดึกกลับบ้านคนเดียว
ขี่มอเตอร์ไซค์ก็อันตรายนะคะเป็นเรื่องของผู้หญิงคนนึงค่ะ
เป็นนางพยาบาลเลิกงานกะดึก

ปรากฏว่าระหว่างทางค่ะมีผู้ชายขี่รถตามประกบนะคะ
แล้วก็ชักมีดขู่เธอหนีสิคะ

มาถึงหน้าบ้านปรากฏเธอพลาดแล้วรถล้ม
แต่โชคดีที่เป็นหน้าบ้านหนีเข้าบ้านทันค่ะ

แล้วเธอก็รู้สึกว่าเขาขับประกบตามเธอนะคะ
ขี่หนีบิดหนีจนกระทั่งมาเสียหลัก
ล้มลงตรงหน้าบ้านของเธอเนี่ยค่ะ

นางพยาบาลคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีค่ะ
เล่าบอกว่าประมาณเที่ยงคืนครึ่ง

ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านที่อำเภอรอบเมือง
อยู่มีผู้ชายลักษณะท้วมนะคะขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาประกบ
แล้วเธอบอกว่าบ่นคนเดียวเหมือนโมโหใครมาก็ไม่รู้
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ชักมีดออกมาขู่
ก็ตกใจสิคะเห็นแบบนี้ก็บิดมอเตอร์ไซค
หนีไม่คิดชีวิตล่ะค่ะครับบิดมาจนถึงหน้าบ้านของตัวเอง
รถเสียหลักล้มพอดีโอ้โหโชคดีจริงจริงมาล้มหน้าบ้าน
ตะโกนเรียกให้สามีออกมาช่วยค่ะ
แล้วก็วิ่งหนีเข้ามาในบ้าน
เนี่ยค่ะ คนร้ายเห็นท่าแบบนี้ก็บิดรถหนีไปนะคะ
ไม่รู้จริงว่าคนร้ายหวังอะไรชิงทรัพย์หรือล่วงละเมิด
นี่ถ้าไม่ถึงบ้านก่อนก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน

เนี่ยค่ะนี่คือร่องรอยของการหนีสุดชีวิตนะคะ
ช่วงกลางคืนที่ผ่านมากับเหตุที่ไม่คาดคิด
ตอนนี้รวบรวมหลักฐานไว้แจ้งความแล้วค่ะ
อยากให้ตำรวจตามจับคนร้ายให้ได้
แล้วนี่ก็เป็นคำเตือนถึงผู้หญิงทุกคนที่ทำงานกะดึก
ขอให้ระวังตัวเองด้วยถ้าทางกลับบ้านเปลี่ยวก็อย่ากลับคนเดียวนะคะ

ตอนนี้ตำรวจได้ส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบภาพ
กล้องวงจรปิดแล้วนะคะไปดูว่าคนร้ายเป็นใคร
ตอนนี้เขาคาดกันว่าน่าจะเป็นคนในพื้นที่
แล้วก็ทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งค่ะ